เพราะว่ามีคนเขาชื่นชมตำรวจจราจรเมืองอุดรธานี
ที่สามารถช่วยชีวิตเด็กน้อยวัยหกเดือน
เด็กน้อยคนนี้สำลักน้ำนม

แขนขาอ่อนแรงตาค้างแล้วก็แน่นิ่งตัวเขียวไปหมดแล้วนะฮะ
แม่เนี่ยญาติต้องโทรแจ้งหนึ่งหก
ทีนี้ตำรวจจราจรนายนี้มาถึงบ้าน

เปิดทางเดินหายใจของน้อง
น้องกลับมาร้องไห้ได้อีกครั้งหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ผู้เป็นแม่เป็นคุณแม่มือใหม่อายุยี่สิบปี

เล่าวินาทีที่ตำรวจจราจร
เป็นพบหมู่จราจรสพเมืองอุดรธานี

วันเกิดเหตุเธอกำลังให้นมลูกอยู่นะคุณนะ

พยายามอุ้มลูกให้ยืนแต่ตอนนั้นน้องเนี่ย
แขนขาอ่อนแรงตาค้างเหมือนหายใจไม่ออก

โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มาช่วยเหลือหน่อย
ไม่นานดาบตำรวจเจริญก็มาถึงบ้าน
ดาบตำรวจเจริญใช้อะไรรู้ไหมคุณ
ผ้าห่มห่มให้เด็กน้อย

น้องมีโรคประจำตัวอยู่แล้วมีอาการหอบหืดต้องดูแลใกล้
ถ้าน้องกินนมเสร็จแล้วต้องอุ้มให้เด็กเรอ
ห้ามเปิดพัดลมหันใส่ลูกโดยตรง

ถึงอาการตัวเขียวแขนขาอ่อนแรงตาค้าง

ไม่ได้พี่ตำรวจลูกคงไม่รอดนะครับ นมออกทางจมูกค่ะ ออกออกอย่างเนี้ยแบบตาตาค้างไงค่ะ ไม่แบบว่าไม่พูดไม่อะไรแบบ เงียบไปเลยอย่างนี้นะคะ

หมอเขาบอกว่าเหลืออีกเหลืออีกนิดนึง
น้องหมด หมดหายใจออกมีว่าขาดออกซิเจนนะคะ ถ้า
ถ้ามาช้ากว่านี้คือน้องสามารถตายได้ค่ะ

คือแบบว่าหนูก็อยากขอบคุณที่ช่วยลูกหนูว่าดีอยู่อย่างหนึ่ง
คือถ้าตอนนั้นถ้าพี่ตำรวจไม่มาช่วยลูก

ดาบตำรวจเจริญช่วยยังไงบ้างคุณ

คือดาบตำรวจเจริญเขาได้รับแจ้ง

ว่ามีเหตุเด็กทารกชายอายุหกเดือน

สำลักน้ำนมจนมีอาการตัวเขียวหน้าเขียวนะครับ
ดาบตำรวจเจริญแว้นไปเลยคุณ

นำเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ

เมื่อถึงที่เกิดเหตุพบทาบรกอายุหกเดือน

ด้วยวิธีจับทารกนอนตะแคงครับ
เพื่อให้นมไม่ไหลย้อนกลับเข้าไปที่ปอด

และเพื่อเปิดทางเดินหายใจให้กับเด็ก

จากนั้นถึงได้ขี่รถจักรยานยนต์นำทาง
เพื่อพาเด็กทารกส่งโรงพยาบาลอุดรธานี
อาการปลอดภัยพ้นขีดอันตรายคุณ

นี่ผู้บังคับบัญชาบอกว่าดาบตำรวจเจริญ

มีความพร้อมมีทักษะมีความรู้ในการช่วยเหลือประชาชน
ด้านการประถมพยาบาลการกู้ชีพฉุกเฉิน
มีจิตวิญญาณตำรวจที่เข้าช่วยเหลือประชาชน
อย่างทันท่วงทีเพราะเขาผ่านการศึกษาอบรม

ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรยุทธวิธีปฐมพยาบาล
ของคณะแพทยศาสตร์ขอนแก่น

แล้วก็หลักสูตรการกู้ภัยขั้นสูงด้วย

ถูกต้องค่ะแล้วคืออย่างคนเป็นแม่อาจจะคือเป็นแม่มือ

หรือว่าอาหารติดคออุ้มพาดบ่าหรือว่าตบอย่างนี้
มันต้องดูช่วงวัยเขาด้วยไงน้องเนี่ยน้องหกเดือนเอง

แขนขามันอ่อนระทวยอ่อนแรงหมดแล้วอะ